สัปดาห์ที่แล้วกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วนะ
ตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ

หลายพื้นที่นะคะได้รับผลกระทบอย่างหนัก

หลายพื้นที่ไปตรวจสอบกันก่อนนะคะที่แม่ห้องศร

ทำให้เกิดน้ำป่า ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร น้ำ เยอะมากเลย
โดยเฉพาะที่บ้านห้วยน้ำป่าห้วย
ห้วยคาน้ำป่าได้พัดเอาเศษซากไม้
กรวดหินดินทรายมาทับถมที่ปั๊มน้ำมัน
นี่ค่ะ นี่ปั๊มน้ำมันนะคะ สภาพ ปั๊มน้ำมัน โอ้โ ฮ
นี่ต้นคือกิ่งไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ
ปั๊มน้ำมันนี้อยู่ริมทางหลวงหมายเลข หนึ่ง

ขณะที่น้ำป่าหลากมีคนงานติดอยู่ในปั๊มด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเข้าช่วยเหลือนะคะ

ซึ่งเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวของกะเหลี่ยงคอยาว

แล้วก็หลากเข้าท่วมในพื้นที่หมู่บ้าน
อกจากนี้มีต้นไม้โค้นลงมาล้มปิดทับถนน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปสำรวจความเสียหาย
และพยายามที่จะช่วยเหลือต่อไปนะคะ

สะพานข้ามลำห้วยเข้าหมู่บ้านแม่สา
ในตำบลแม่แจ่มอำเภอเมืองเชียงใหม่
ถูกมือมืดเผาทำลาย
นี่คือน้ำป่าข้างล่างนี้ยังหลากคือใครที่จะข้ามไปข้ามมานี่อันตรายแล้วนะคะ
แถมยังมีคนมาเผาทำลายแบบนี้ด้วยคนที่เห็นเขาก็เลยถ่าย
แล้วก็เอามาร้องเรียนในโลกโซเชียลมีเดีย
ข้อความได้ระบุ บอกว่าอบจเชียงใหม่ชีวิตครูดอยที่หมู่บ้านแม่สาต้องเดินทางไกลเข้าไปในพื้นที่
แล้วยังมาเจออุปสรรคสะพานข้ามลำห้วยถูกลอบเผาจนคุณครูชาวบ้านต้องเสี่ยงชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์ลุยน้ำแบบนี้ลุยลำห้วยฝ่าออกไปเลย
หน้าฝนนี้ต้องลุ้นเป็นวันๆไปอันตรายมากกับการเดินทางวิงวอนขอให้ช่วยแก้ไขโดยด่วนนะคะ
จุดนี้อยู่ที่หมู่บ้านแม่ซาอำเภอแม่แจ่มค่ะ
ดูสะพานน่ากลัวมาก และคนที่ข้ามไป
ข้ามมาต้องขี่รถจักรยานยนต์ข้ามลำห้วยน้ำแรงๆแบบ ใช่ใช่เนี่ยรอรออย่างนี้เลย ลงมาที่ภาคกลางนะคะตรวจสอบที่อ่างทอง หวัดเสียวนะคะ
พายุฝนลมแรงค่ะทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงโค้นลงมา
ทับเส้นทางจุดนี้เป็นโค้งอันตรายด้วย
ชาวบ้านเรียกว่าโค้งร้อยศพ
นี่ก็คือถนนโพทองแสวงหาในอำเภอแสวงหานะคะ
เพราะดีขณะเกิดเหตุไม่มีรถผ่านมา
แต่ว่าพอเสาไฟฟ้าล้มลงมาแบบนี้
ก็ทำให้ไฟดับเป็นบริเวณกว้าง
แต่ว่ามีข่าวดีนะคะเพราะว่าเขาซ่อมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เช้าตอนนี้สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้า
ให้ประชาชนได้ใช้ตามปกติแล้วค่ะ
ที่ชนบุรี นี่เป็นภาพเพลิงลุกไหม้นะคะ
คือลุกไหม้เกี่ยวเนื่องกับฝน
เกี่ยวเนื่องอย่างไรเพราะฟ้าผ่าลงมา
ผ่าเสาไฟฟ้าที่ตั้งอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ปากซอยชุมชนวังหินซอยสามในศรีราชา
นางสาวพิรมฤดีเจริญสุขอายุสามสิบหกปี
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าระหว่างที่ฝนตกหนักฟ้า
ผ่าลงมาที่เสาไฟฟ้าเสียงดังเปรี้ยง
ดังสนั่นไปเลยนะคะจากนั้นมีเสียงช็อตที่หม้อแปลง
แล้วก็เกิดระเบิดตามมาเจ้าของบ้านรีบวิ่งออกไปดูค่ะ

ไปแล้วทางการทางการของไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
ในพื้นที่ต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง
จึงสามารถจ่ายไฟฟ้าได้ตามปกติค่ะ